คุณขาถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของส้มตำแล้วเนี่ย
จะไม่มีขนมจีนมันก็จะกะไรกะไรอยู่นะ
พูดถึงขนมจีนมากขนมจีนอย่างเดียวก็ไม่ได้

แล้วอย่างคุณชนะเนี่ยมีน้ำยากับเขาบ้างไหมคะ

เป็นน้ำยาหรือน้ำมันที่เติม
แต่ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นขนมจีน
และน้ำยาที่เด็ดสรติสุดไปเลย
ขนมจีนบ้านประภัยเจ้าเด็ดที่ใครก็ต้องมากิน
ร้านนี้ด่งดังมากในโลกโซเชียล
ที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย
บางคนถึงขนาดยอมกินจนอ้วนเลยก็มี
ส่วนบางคนก็บอกว่าเป็นร้านขนมจีนที่อร่อยที่สุดในโลก
จนตลอดกินต้องตามมาชิมถึงที่เลยล่ะครับ
ถ้ามาอายุทยาต้องมากินขนมจีนร้านนี้เท่านั้น
มาทานหลายครั้งแล้วค่ะ รสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ
ติดใจในรสชาตินะคะและวัตถุดิบสดใหม่ที่เขาใช้
อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยค่ะ ต้องมาลองชิมเองนะคะ
ยืนยันคอนเฟิร์มความอร่อยจากปากของลูกค้าอร่อยแน่นอน
และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ
คุณประภัยหรือว่าพี่ประภัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะมาเป็นเจ้าของร้านขายขนมจีนเราทำอะไรมาก่อนครับเนี่ย

แล้วทีนี้อยากมีธุรกิจส่วนตัวก็เลยขายขนมจีนดีกว่า
ได้สูตรจากแม่มาแล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยจนปัจจุบันนี้
แล้วราคามันแพงไหม
อย่างขนมจีนนี้เราจะขายเป็นกระจาดนะคะจานละ ยี่สิบ บาท
ส่วนน้ำยาก็จะมีราคาตั้งแต่ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท อืม อืม
ที่นี่น้ำยาเขาครบทุกภาค
ใช่ค่ะสี่ภาค

และขนมจีนของที่นี่ไม่ธรรมดานะเห็นบอกว่าเป็นขนมจีนเส้นสด
เล่าให้ฟังหน่อยว่าขนมจีนของเราเป็นยังไง เอาแป้งมาจากเพชรบูรณ์มาบีบเอง ใหม่ๆทุกวัน อืม
ที่นี่เขาจีบขนมจีนมาเป็นก้อนแบบนี้
น้ำยาแรกที่เราควรจะทานก็คือ

ปลายี่สกตัวหนึ่งก็ประมาณหนักสี่โล
เป็นน้ำยาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเห็นบอกว่าหมดไวที่สุดด้วย

โหน้ำยากะทิรสชาติมันเข้มข้นมากเลยอร่อยนะ
คือมีความหวานนิดแต่ไม่ได้หวานน้ำตาลดูแล้วมันหวานตัวปลามากกว่า

เคี้ยวไปจะรู้สึกได้เลยนะอร่อยจริงเลย

ฮิตฮอตมากหมดไวเหมือนกัน
คือจริงแล้วเราจะทำน้ำสต๊อกเอาไว้ก่อนแล้ว
แล้วก็เวลาที่จะขายวันต่อวันก็มาเติมพวกกระชายพวก พริกอะไรเนี่ยเพิ่มค่ะ อืม

แล้วก็เพิ่มปลาร้าด้วย เฮ้ย

ถ้าไม่ใส่ปลาร้าไม่ใช่น้ำยาป่า แต่ จะไม่อร่อย

น้ำยามันจะมีความเผ็ดที่แตกต่างกันออกไป

สิ่งหนึ่งที่ช่วยคุณผู้ชมได้คืออะไร
สั่งมากน้อยแค่ไหนยังไงก็มี
จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าผักดองนี้เนี่ยน่ากินน่าทานมาก
เขาใส่ใจเรื่องของผักผักที่นี่
และสะอาดความสะอาดก็คือเอาไปล้างน้ำอย่างเดียวไม่พอเอา
ไปแช่น้ำส้มสายชูด้วย ใช่ค่ะ เผ็ดแซ่บนัวแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดเกินไปนะ

แล้วอันนี้ผมยืนยัน confirm ว่ามันไม่เหม็นคาวนะครับ

เขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ
เราสั่งปลาเขามาแล้วเรามาตีมานวดเอง

จริงแล้วพริกแกงส่วนมากเขาจะผัดกัน
เอาพริกแกงมาผัดกับน้ำมันมันของสูตรพี่
พี่จะไม่ผัดเลยพี่จะเคี่ยวกับกะทิเลย อ๋อ

ชาติเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามฮะ
แกงเขียวหวานที่นี่คือมันหอมหวานนะ
แล้วรสชาติเนี่ยมันไม่ได้มันจนเกินไป
มีความเผ็ดของตัวพริกแกงเผ็ดกำลังพอดี

เคี้ยวไปมันเด้งหนุบอร่อยจริงครับ
เอาล่ะเอาใจสายหวานกันบ้าง

ชื่อน้ำพริกแต่จริงๆมันต้องหวานถูกไหม

ใครที่ไม่ชอบหรือว่าคิดว่ามันหวานเกินไป

แต่มันไม่ได้หวานมากนะหวานหอม
ยิ่งใส่ตัวกุ้งแห้งกับถั่วลิสงลงไป

ถ้วยนี้อร่อยมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมถ้าจะเดินทางมาจากกรุงเทพ

จนกระทั่งถึงสี่แยกวัดพญาติ
เลี้ยวขวาเลยวัดพญาติมาประมาณสองร้อยเมตร
ถึงร้านขนมจีนบ้านประไพ เอาละ
อร่อยจริงเด็ดมาก